สารจังหวัดระยองได้อนุมัติออกหมายจับห้าผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการอุ้มทำร้าย
ผู้พิพากษาสมทบหญิงและนักธุรกิจชื่อดังจังหวัดระยอง
ล่าสุดสามารถจับกลุ่มลูกน้องหญิงได้แล้วหนึ่งคนค่ะ
นายคมสันไรดีหรือดำพนักงานฝ่ายสินเชื่อ บริษัทบุรพาสินทรัพย์
นางสาวอุสาโกมารหรือเกม พนักงานหญิงของบริษัทอีกสองคน
และในบอลญาตินายคมสรรรวมห้าคนถูกศาลจังหวัดระยองออกหมายจับ
หลังร่วมกันก่อเหตุปลอมเอกสารช่อกงและอุ้มทำร้าย
นางสาวเรนู ตันกาญจนานุรักษ์ ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง
เจ้าของปั๊มแก๊สกิจการไฟแนนซ์และบริษัทบุรพาสินทรัพย์
โดยถูกคนร้ายตีด้วยของแข็งที่ลำตัวและใบหน้าก่อนโยนร่างทิ้งอ่างเก็บน้ำ
แต่รอดมาได้อย่างปฏิหารค่ะจนมีชาวบ้านไปพบและช่วยเหลือเมื่อวานนี้
เบื้องต้นตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนแล้วนะคะคือนางสาวอุสา
ส่วนนายคมสรรและพวกที่เหลืออีกสี่คนยังอยู่ระหว่างการติดตามจับกุม
ส่วนนางสาวเรนูขณะนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
แล้วค่ะแล้วก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดิน
โทรศัพท์มาสอบถามว่าทำไมถึงให้ลูกน้องทำธุรกรรมและลงชื่อในการซื้อขายที่ดิน
มูลค่าสูงถึงสองร้อยล้านบาทแทน
ทำให้ทราบว่าถูกลูกน้องโกงด้วยการปลอมโฉนดที่ดินนำไปขาย
จึงเตรียมเข้าแจ้งความแต่ขณะเดินลงจากห้องทำงาน

ก็ถูกนายคมสรรและพวกอุ้มขึ้นรถ
ก่อนรุมทำร้ายแล้วนำไปทิ้งอ่างเก็บน้ำ
พันธุ์ตำรวจเอกชาวสิริบุญสิริโยธิน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองระยอง
เปิดเผยว่าได้ประสานกับตำรวจภูทรปลวกแดง
จัดชุดสืบสวนหาข่าว สาม ชุดค่ะ
เพื่อเร่งหาข้อมูลและติดตามผู้ต้องหาทั้งหมด
ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว